ที่หน้าจอทีวีฮะเมื่อคืนนี้ตำรวจปทุมวันบุกขยมขวัญบรรดานักเที่ยวฮะ
เป็นนักกินนักดื่มเพราะว่าตอนนี้ร้านอาหารยังห้ามดื่ม
กินข้าวได้แต่ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ปรากฏว่าคืนนี้เกือบร้อยรายฮะโดนรวบหมด
ขอให้ทุกท่านเนี่ยอยู่ในความสงบนะครับท่านที่อยู่ด้านในนี้ให้เตรียมบัตรประชาชนทุกคน เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเดินไปที่โต๊ะท่านนะครับบันทึกภาพ นะครับแล้วก็เก็บบัตรประชาชนท่าน นะครับแล้วก็ผู้ดูแลร้านนี้นะครับเดี๋ยวให้มาพบผม ผู้กำกับมาเองพันตำรวจเอกพันษาอมราพิทักษ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนคร
ร้านนี้อยู่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านปฐุมวันก็แล้วกัน
เหตุการณ์นี้เรื่องของเรื่องคือตอนนี้เขาจะคลายล็อกหนึ่งพฤศจิกา
และจะดื่มได้หนึ่งธันวา ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้แค่สิบเก้าเอง
ยังไม่สามารถที่ร้านอาหารจะเปิดให้ลูกค้ากินดื่มได้เป็นอันขาด

ก็เลยต้องต้องดำเนินคดีนะฮะทางภูมิกับดำเนินการเอง
ลูกค้าทั้งหมดเก้าสิบสามรายเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายอยู่เกือบร้อยได้ไหม
แต่ว่าอาจจะไม่ทุกคนหรอกที่มีการกินดื่ม
ดังนั้นตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลก็จะสามารถรู้ได้ว่า

แต่ถ้าใครมีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์แล้ว
มันเกินพิกัดเท่ากับว่าท่านกินดื่มมีความผิดตามกฎหมายนะครับ
เอาผิดสองส่วนส่วนแรกคือลูกค้าผิดแน่
ส่วนที่สองคือผู้จัดการร้านเจ้าของร้านก็จะมีความผิดเหตุการณ์นี้ด้วยนะฮะเหตุการณ์
มันเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองนะครับ